เอาละฮะไปดูเรื่องราวของกองเชียร์ทีมชาติไทยกันหน่อย
ถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าเราไปที่นี่หลักร้อย
ไปกันมาสองร้อยคนแล้วไปรวมที่นู่นอีกนะครับ

จังหวะที่เรายิงประตูได้ด้วยนะครับ
เอาของไปแล้วไม่เสียหายถึงแม้ไม่มีคะแนน
แต่ว่าเชียร์สุดใจจริงติดตามได้จากรายงานนะครับ
ทุกครั้งที่ทัพช้างศึกมีโปรแกรมลงสนามในต่างแดน

แม้ศึกแต่ละครั้งจะหนักแค่ไหนก็ตาม
มาเยือนสหรัฐอารับเอมิเรสในครั้งนี้

ที่หาชมได้ไม่บ่อยนักบนดินแดนตะวันออกกลาง
เช่นเดียวกับแฟนฟุตบอลที่เดินทางมาจากประเทศไทย

ก็ต่างเฝ้ารอให้การแข่งขันนัดนี้เริ่มขึ้น
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือแฟนฟุตบอลในประเทศ
สหรัฐอาหรับเอมิเรสนะครับที่พวกเขาก็เฝ้ารอ
เกมนัดนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ
แฟนฟุตบอลที่อยู่ในสหรัฐอารับเอมิเรตสวัสดีครับ

ก่อนอื่นเลยสอบถามครับว่าเกมนัดนี้นี่เตรียมการยังไงบ้างครับ
โอ้โหตื่นเต้นมากครับเป็นแมทที่พวกเรารอคอยครับ
ไม่ค่อยมีกีฬาใหญ่ใหญ่ระดับชาติอย่างนี้มาก็จะมีครั้งนี้แหละครับ
แล้วก็นักกีฬาชุดนี้นักบอลชุดนี้พวกเราเป็นแฟนคลับทุกคนเลยครับ
ทุกคนเป็นถือว่าเป็นเลือดใหม่ของฟุตบอลรุ่นใหม่ของคนไทยเรา
พวกเราเฝ้ารอครับเฝ้ารอ
ส่วนแฟนฟุตบอลกลุ่มนี้นับเป็นอีกกลุ่มที่ได้รับความสนใจจากชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
กับการเชียร์ด้วยการสวมชุดสบายและจงกระเบน
ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมเอกลักษณ์ไทย
และเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอันดี
ให้ชาวต่างชาติได้รับรู้ควบคู่ไปกับการเชียร์ฟุตบอล
ของเราก็มียักษ์มีความเป็นไทยอะไรอย่างนี้

เรามาเชียร์เต็มที่คือครึ่งบนเราเป็นชุดกีฬา
ใช่ไหมครับส่วนครึ่งล่างนี้เราก็เอาผ้าไทย

นะครับเราเอามาโชว์ให้ต่างชาติเห็น
หรือว่าประเทศต่างที่มาร่วมชมฟุตบอลเนี่ย
เห็นว่าเฮ้ยของเราเนี่ยก็แจ๋วก็สวย

ทีมชาติไทยช้างศึกจูเนีย
ก็เดินทางมาให้กำลังใจทัพช้างศึกรุ่นพี่
แม้ว่าทีมรุ่นพี่จะไม่สามารถเก็บใช้ชนะ
แต่ก็นับเป็นประสบการณ์ที่น้องๆได้เรียนรู้และนำไปใช้ใน
นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียที่บาเรนในสัป
ดาห์หน้า ก็ดีครับได้มาดูรุ่นพี่แล้วก็ได้มาเชียร์ด้วยแล้วก็มาศึกษาว่าเขาเล่นกับพวกเอ
ที่ยงเลยครับ ครับวันนี้คาดหวังจะได้เห็นเกมการแข่งขันยังไง

ก็อยากให้พี่เขามีคะแนนเริ่มต้นที่ดีกับเกมนี้ครับ
สุดท้ายแม้ทัพช้างศึกจะไม่สามารถเก็บชัยชนะ
แต่เสียงเชียร์และกำลังใจในสนามโมฮาเมดบินซาเยส
จากแฟนชาวไทยร่วม สองพัน ชีวิต
จะเป็นภาพที่ทัพช้างศึกจะต้องจดจำ
อกย้ำให้พวกเขารู้ว่าไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไร
พวกเขาก็ยังคงมีกำลังใจเล็ก

ส่งให้ทีมไทยสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน